วันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่ตลาดลุงเพิ่ม
แต่วันนี้ใบตองพาทุกคนมาตามหาร้านก๋วยเตี๋ยวลุยสวนคุณฝน
เพราะว่าร้านนี้ยอดขายต่อวัน สองถึงสาม
หมื่นบาท ถือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนหลักแสนเลยก็ว่าได้นะคุณผู้ชม
เขามีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ขายดิบขายดีเป็นเศรษฐีป้ายแดงขนาดนี้

ร้านก๋วยเตี๋ยวลุยสวนคุณฝน
ตั้งอยู่ที่ตลาดลุงเพิ่มซอยวิภาวดีรังสิต ยี่สิบ
ร้านดังที่ขายดิบขายดียอดขายเบา
เดือนหนึ่งก็แค่ หลักแสนล่ะครับ
ร้านนี้เนี่ยความพิเศษเขาอยู่ที่ไส้สูตรเฉพาะ
ที่มีให้ลูกค้าเลือกถึงเจ็ดไส้
เรียกว่าเลือกกินได้ไม่ซ้ำเจ็ดวันก็ไม่มีเบื่อเลยล่ะครับ
มาพร้อมกับแป้งก๋วยเตี๋ยวลุยสวนที่เหนียวนุ่ม
ที่ใช้ถึงวันละหนึ่งร้อยกิโลกรัม
ทั้งหลากหลายทั้งอร่อย
ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจได้แบบนี้
เคล็ดลับเขาอยู่ที่อะไรไปคุยกับเขากันเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับโกจุ้ยครับ

ลุยสวนร้านคุณฝนมีทั้งหมดเจ็ดไส้ด้วยกัน ค่ะเจ็ดไส้
มีไส้หมูนุ่มนะครับ ไส้เต้าหู้เห็ดหอม หมูนุ่ม เต้าหู้เห็ด
ไส้เห็ดสามอย่าง ไส้ปลาทูน่า เห็ดสามอย่าง ปลาทู
ไส้กุ้งเด้ง ไส้กุ้งบิ๊ก ไส้ปูอัดห่อสาหร่าย กุ้งเด้ง กุ้งบิ๊ก
โนริ ขายมากี่ปีแล้วคะ?
ปีนี้น่าเป็นปีที่ สิบหกนะ สิบหก ปีแล้ว
งั้นถามเลยว่าอะไรคือทีเด็ดสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ก๋วยเตี๋ยว

ใช่ครับเป็นเส้นที่เราสั่งทำพิเศษ

เราใช้เส้นเนี่ยวันหนึ่งถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ย ก็ประมาณ อืม
เจ็ดถึงแปดสิบโล ครับ โอ้ แล้วพวกไส้ต่างๆล่ะหมูเอยอะไรเอยใช้เยอะแค่ไหน ใช้เยอะฮะก็หมูนุ่มเนี่ยเราใช้วันหนึ่งก็ขั้นต่ำ
กิโล แล้วก็พวกไส้อย่างอื่นด้วยรวม ค่ะ

ซึ่งไส้ที่ขายดีที่สุดในร้านก็คือ
ไส้หมูนุ่มสูตรดั้งเดิมนั่นเอง
แอบกระซิบถามสูตรจากโกจุ้ย
แกก็ใจดีใจดีพาไปดูวิธีการผัดไส้ถึงในครัว
โดยที่ขั้นตอนแรกก็จะผัดเห็ดหอมกับไฟกลาง
จนมีกลิ่นหอมตามด้วยหมูนุ่มผัดต่อไปประมาณสามสิบนาที
พอหมูใกล้สุกก็ตามด้วยเครื่องปรุง
น้ำตาลสายผงปรุงรสซอสปรุงรสน้ำมันงา
พริกไทยป่นผัดเครื่องทุกอย่างให้เข้ากันจนหมูสุก
สุดท้ายก็ใส่แครอทต้มลงไปผัดต่อจนแครอทนุ่ม
ก็จะได้ไส้ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนหมูนุ่มที่เด็ดของร้านแล้วล่ะครับ
อยากรู้เหลือเกินว่าการห่อไส้ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนมันจะยากสักแค่ไหน
ลองไหมครับ ได้ เลยครับ เชิญ ครับผม ลองได้เหรอ คะ เอาไปสิคะ ลองสิคะรออะไร
พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวจะห่อให้ดูว่าก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเนี่ยมันจะห่อยากกันสักแค่ไหนกันเชียว
นี่แต่ว่าก่อนอื่นเมื่อกี้นี้ที่โกให้ดูอันนี้คือแผ่นแป้งใช่ไหม ใช่ครับ
พอได้แป้งมาถึงเนี่ยเราก็จะต้องตัดขอบออกนะครับ
เพื่อจะให้เราใช้เนื้อแป้งให้น้อยที่สุด

ตักหมูใส่ลงไปเยอะ ไหมหนึ่ง ช้อนอะพอดี ช้อน หนึ่งนะฮะช้อนหนึ่งเลยครับ

ไว้ตรงนี้นะ ครับใส่ผักกาดหอมครับผม หอมอย่าง
แล้วก็ ถูกไหมถูกไหม ใช่โหระพา หนึ่งใบ ใช่ครับ
ปั๊บ อะ อ่าแล้วม้วน เบาๆ

ดึงขึ้นมา นี่ครั้งแรกในการห่อก๋วยเตี๋ยวลุยสวน

กุ้งเด้งใช่ไหมกุ้งเด้งนี่ก็ขายดีเหมือนกันเนาะ ครับผม

เฮียจะไม่กรุณาสอนหนูทำไส้สักหน่อยหรอคะ
ได้เลยเอาไส้นี้เลยฮะที่ขายดีเลยครับ

ยอดสุดยอดเดี๋ยวรอดูว่าใบตองจะทำไส้กุ้งเด้งออกมายังไง

ใส่ น้ำมัน เลย น้ำมัน พืช ใส่ลงไปเลย

โอ้ อุ้ย

น้ำมันงา

ใช่ครับ น้ำมัน งานี่เรา ใช้อย่างดี เลย ที่ ทำให้แบบ ว่า หอม
เป็น ผู้ช่วย ที่ทำอะไรไม่ถูก นะคะ ค่ะ พริกไทย ป่น อ่าลงไ ป เรียบร้อยนะคะ ได้แล้ว แครอทจ้า แครอท ต้มจ้า สุดท้ายพริกไทยอย่าง ดี ไปเลย หอมๆครับ
ได้สูตรการทำไส้ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนของโกจุ้ยไปกันถึงสองไส้กันแล้ว
ส่วนสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือน้ำจิ้มครับคุณผู้ชม
ซึ่งวิธีการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยล่ะครับ
แต่เคล็ดลับจะอยู่ที่ตัวเบสหลักของน้ำจิ้มนั่นก็คือน้ำเชื่อม
ที่โกจุ้ยเขาใช้น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายขาวและเกลือเคี่ยวรวมกันประมาณหนึ่งชั่วโมง
ทิ้งไว้ให้เย็นจากนั้นค่อยเทน้ำมะนาวสดที่คันไว้ลงไปผสม
ขั้นตอนต่อไปก็จะนำพริกจินดากระเทียมรากผักชีหั่น
และปั่นทุกอย่างรวมกันจนละเอียดจากนั้นจึงเทรวมกับน้ำเชื่อมที่เตรียมไว้
แล้วคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก็จะได้น้ำจิ้มลุยสวนรสแซ่บ
สูตรเด็ดของโกจุ้ยแล้วล่ะครับ
เวลาชิมกันแล้วค่ะแต่ว่าใบตองไม่ได้มาชิมคนเดียวแน่นอนนะคะ
มีพี่ชายมาด้วยคนหนึ่งต้อนรับพี่อันภูวนาถ
สวัสดี ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บอกเลยว่าเรื่องกินไว้ใจพี่อัน
แล้ววันนี้มาแบบแน่นโต๊ะเลย

เหนียวนุ่มแล้วตัวหมูหมูอันนี้เป็นหมูนุ่มใช่ไหมคะ ใช่ครับ

เพราะเราเอาเป็นแบบ หมูที่เป็นตีจากใช้ตีลูกชิ้นนะครับเอามาผัดรสชาติอะ

หนูอะถูกใจสิ่งนี้มาก อยากลองมากว่ามันแตกต่างไง เชิญเลยครับอันนี้

สามีไทยก็ยังหาไม่ได้ค่ะ สามีไทย

มีวา ซาบินิด ใช่ น้ำจิ้ม ซีฟู้ดวา ซาบิ

ใช่หนูเป็นคนแซ่บ

ปูอัดอะตามตาม ตามปูอัด สาหร่าย
ข้างในปูอัดนี้ก็จะมีเห็ดขาวด้วย

ความกรุบๆนะครับ มันมีกลิ่นหอมสาหร่าย

ความเคี้ยวแบบกรึบๆของเห็ดหูหนูขาว
ใช่ครับ ตัวสาหร่ายนี้เราใช้เป็นสาหร่ายโนริ

แล้วน้ำจิ้มอะพอมันมีวาซาบิอะมันมันเข้ากับสาหร่ายอะ
คือไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมคนถึงเลือกมาทานที่นี่
อร่อยดีมีประโยชน์และราคาถูกด้วย

เครื่องแน่นมีให้เลือกกินถึงเจ็ดไส้
เป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้าตลอดสิบห้าปีที่ผ่านมา
แต่กว่าจะมียอดขายเปรี้ยงปร่างและดังได้ขนาดนี้นะครับ

ก็ล้มลุกคลุกคลานมาไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ
เรียกได้ว่าหนังชีวิตดีเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้
เรื่องราวของเขาผ่านอะไรมาบ้าง
คุยกับโกจุ้ยกันเลยครับ
เริ่มต้นเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเชฟมาก่อนเหรอคะ?
คือตอนนั้นก็ทำงานนะฮะเป็นเราเป็นเหมือนแบบผู้ช่วยเชฟ

เราก็จะอยู่หลังร้านอย่างนี้ไป เรื่อย ใช่ครับ เราก็อยากเราทำอาหารเป็น
เราก็อยากอยู่เราอยากเป็นเถ้าแก่ใช่ครับ เรา อยากมีธุรกิจแล้ว อืม
ก็เลยออกมาจากการทำอาหารเป็นพ่อครัว
มาเปิดร้านอาหาร ใช่ครับมาเปิดร้านขายอาหารทะเล แล้ว อ่า ครับ
เปิดริมถนนนะฮะขายแบบรถเข็น
เราขายไปสักพักเนี่ยมีคนเขาบอกเห็นเราขายดีใช่ไหมฮะ
เขาบอกว่าโกเอางี้ไหมเดี๋ยว พี่ลงทุนให้ตกแต่งร้านให้เลย อื

เขาก็บอกว่าเนี่ยเอาห้องตรงนี้แหละตรงแยกทองหล่อพอดีเลยสองห้อง อืม
เขาก็บอกอะเขาก็ลงทุนเขาเรียกช่างมาตกแต่งห้องอะไรเรียบร้อย ค่ะ
ประมาณสักครึ่งครึ่งทาง เขามาเขาไลน์มาบอกผมว่าธุรกิจพี่มีปัญหา อืม
พี่คงทำงานกับโกไม่ได้นะในทุนหาย ตังค์ก็ไม่มีก็เลยโทร เออ
คุยกับพี่สาวคนโตพี่พอมีเงินไหม เขาบอกก็มีแต่บ้านอะ
แกก็เอาบ้านไปเข้าแบงค์ เพื่อเอาเงินมาให้เราออกมาเป็นล้าน โอ้ค่ะเพื่อเอาเงิน มาให้เรา
ดำเนินธุรกิจไปด้วยดี ปีหนึ่งยอดขายดีมาก วันละสี่ห้าหมื่นวันละเป็นแสนค่ะ อืม
ช่วงนั้นเราไม่ทราบว่ามันจะมีวิกฤตฟองสบู่แตกค่ะ
อ๋อปีสี่สิบเลย ตอนแรกคือดีๆอยู่เลย
เรารู้สึกว่าเราก็ไม่รู้ทำไมคนลดน้อยลง
น้อยลงน้อยลง ใช่ จนกระทั่ง ไม่มีลูกค้าเลย ใช่ครับจากขายวันละเป็นหลายหลายหมื่นลูกค้าผมหายหมดเลย อยู่ดีคนก็จนอะ ใช่ ค่ะ เหรอ
เริ่มน้ำตัดไฟตัด เจ้าของบ้านเข้ามาเขาก็จะมาเคาะประตู เรียกกันตอน เช้า โห ทวง ตังค์
แต่เราทำเป็นเงียบอยู่กันอยู่ในบ้าน

มีคนบอกเฮียเฮียเขามาทวงค่าเช่าทำไงดี
นิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อนเพราะเราไม่มีอะฮะเราไม่มีเงิน
มันคือเหมือนตอนนั้นมันมืดแปดด้านเลย

แล้วตอนนั้นก็ต้องส่ง ส่งเงินให้ ธนาคารด้วยส่งหนี้ด้วย ส่งหนี้ด้วย

ทำไมบ้านมันอยู่ไกลจังแล้วหนาวจัง
วันนั้นมันหนาวมากเดินเดินเดินเดินไป
จนกระทั่งผมได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ขับมาตามหลังผม
ผมได้ยินเสียงเขามาบีบแกแป้นแป้นแป้น

ผมก็หันไปอ้าวแฟนผมเอง อ๋อ

ผมก็ รู้สึกว่าไม่มีใครตอนนั้นอะ
เราขยันขนาดนี้แล้วเราก็ทำงานเยอะจัง

แล้วทำไมมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
แล้วสำคัญเรามาดึงพี่สาวให้เดือดร้อนไปด้วย อืม

พี่สาวก็โดนทางแบบพี่เขยต่อว่ามาอะไร

ที่ทำให้ผู้มีพระคุณของเราเดือดร้อน
ผมก็ไปนั่งอยู่ในห้องคนเดียว
ตัวเขาเองเขาบอกเขาพยายามเคาะประตู
เฮียอย่าคิดอะไรเยอะนะต้องสู้ต่อ

ช่วงเวลาตอนนั้นรู้สึกว่าอย่าอยู่เลย

แต่จริงๆมันผิดนะคิดผิดมากเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยหรอ
อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราหลุดออกมาจากความคิด

ก็ฝนนี่แหละครับ แฟนผม

ก็โอเค ผมก็อีกวันก็

เขาขาย gift shop ที่ตลาดนี้พอดี อ่า

ใช่ ครับ แต่ตอนนี้ ใช่ครับแต่ตอนนี้เขาก็บอกว่า นี่เลยเหรอคะ ที่ตลาดหลังการบินไทยเนี่ยเหรอ

อย่าอย่าเพิ่งทำอะไรเขาก็รู้ว่าผมไม่ดีแล้ว

อีกสัก ตั้ง ลอง อีกสักตั้งหนึ่ง

เออเอาเงินพี่ไปก่อนก็เลยเริ่ม

เป็ดย่างเกี้ยวกุ้งคนเยอะมาก

เราก็ว่าเฮ้ยมันก็มีแรงกำลัง
อ๋อเหมือนที่นี่ยังไม่มีบะหมี่แบบนั้น
แล้วใช่เป็ดย่างไม่มี ใช่ ขายดี

มันใจหายแล้วเขาก็แบบเขามาขอหย่าเขาบอกขอหย่า
แยกทางกันกับ ภรรยา ตอนนั้นก็คือทำทั้งร้านบะหมี่ ครับครับ
แล้วก็ทำทั้งลุยสวนแล้วลุย สวนเริ่มแล้วครับ
เริ่มแล้วก็มาพอตอนหลังก็ไม่ได้ยุ่งกับบะหมี่ละ อ๋อ
เราก็เริ่มมาเต็มตัวกับธุรกิจของเราแล้ว ค่ะ
ก็คือขายก๋วยเตี๋ยวลุยสวนมาอีกสามปี

แล้วก็เกิดเรื่องราวกับภรรยา

เพราะฉะนั้นแปลว่าในตอนแรกที่เราทำอะ
พูดง่ายก็คือมันขาดทุนอยู่มันเจ๊งอยู่ ถูก

เราก็เลยแบบเราถ้าให้ผมสรุปคือเขารู้สึกว่า
เราดันทุลัง อีก แล้ว ใช่ เออ ใช่ครับ
และกำลังจะเสี่ยงกลับไป เจ๊งอีก่ แล้วใช ใช่ความรู้สึกเขาแบบนั้น
ว่าในเมื่อเป็นอย่างนั้นเราเราออกมาดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย

ก็กลายเป็นว่าเราแบ่งธุรกิจกันเหรอฮะ

ใช่ผม ก็ ยกร้านให้เขาไป ดูแลแล้ว เราก็ให้เขา
เลย อยู่ที่นี่ด้วย อ๋อให้เขาดูแล บะหมี่ ก็อยู่ ที่นี่
ทุกคนจะมาถามหมดว่า เอ้า คุณฝนอยู่ไหนอ๋อ ค่ะ

เป็นแบรนด์ร้านไปแล้ว เรา ก็ถือว่าไม่เป็นไร ค่ะ

เพราะว่าแบบถ้ามีหาเรื่องอะ มันอืม

คือบางคนเขารู้สึกว่าอยู่แบบนี้สบายกว่า

แต่ว่าไอ้จุดที่มันจะแบบบูมขึ้นมา

บางทีมันก็ต้องพึ่งเรื่องราวของความเชื่ออยู่บ้าง
ใช่ผมมีครูบาอาจารย์อยู่รูปหนึ่งที่ผมนับถือท่านมากค่ะ

ค่ะทำไมเราถึงศรัทธาในองค์ท่าน ก็
ตอนแรกเราก็มีความรู้สึกว่าอยากจะลองของนะฮะ อืม
ถ้าหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์จริงนะผมสาธุเลย

จนกระทั่งมาอีกประมาณสองวันสามวัน
มีผู้ชายคนหนึ่งมานั่งหน้าร้านผมประมาณตรงเนี้ย

เขาก็มามองร้านนานจังเลยมามองมามองร้านมองมองมอง

เขาบอกว่าคุณเป็นเจ้าของร้านลุยสวนใช่ไหมครับ

โหใจเต้นตุบตับตุบตับแบบเอาแล้วกูได้ตังค์

รีบนะรออะไร รออะไรล่ะครับ เอาเลยแสนห้าลดเลย เอาเลย จริงๆเรื่องแบบนี้เราจะมองว่ามันเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก็ได้ เป็นเรื่องความเชื่อก็ได้ ครับ แต่จะมองว่าจริง ๆ มันเป็นจังหวะ จะมองว่าเป็นความบังเอิญ หรือจะมองว่าจริง ๆ แล้วก็เพราะอร่อยไง มันก็มัน เป็น จังหวะครับ ครับ ใช่
ทุกอย่างก็ได้ ถ้าไม่อร่อยคงไม่มีใครคิดจะอยากได้สูตรของ โก นะ อะแต่ผม ถามนิด นึงในใจเราตอนนั้นน่ะนึกถึงที่อธิษฐานไว้ป่ะ
โอ้ยผมรีบไป รีบรีบไปเช่าพระหลวงปู่มาใส่เลย แวบเลยป่ะ อ๋อ

นี่แหละครับที่ผมศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่พึ่งทางใจผม อืม
สุดท้ายให้โกฝากร้านเลย
เชื่อว่าหลายๆคนรู้จักชื่อแต่อาจจะยังไม่เคยมาทานด้วยตัวเอง
ร้านก๋วยเตี๋ยวลุยสวนคุณฝนนะครับอยู่ตลาดลุงเพิ่มนะ
หลังการบินไทยสำนักงานใหญ่ศูนย์
นะครับ หนึ่งห้าสี่ หกห้าเก้าห้า ค่ะ สะดวกสบายมากๆเลย
ใช่ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับคุณอันครับ ขอบคุณโกจุ้ยนะคะน่าจะเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับหลายๆคนเนาะ